ขึ้นเหนือนะครับไปเที่ยวชมหมอกสวยรับอากาศ
เย็นสบายกันที่หมู่บ้านผาหมีจังหวัดเชียงรายครับ
หมอกจางๆและควัน กลาย เป็นหนึ่ง เดือนเดือน เช้า อยากจะถาม ดู คล้ายกัน จน เดี๋ยวค่อยไป ร้องจะจบแล้วรายการอะพอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปร้องข้างนอก คาราโอเกะ โอเคโอเค ไปกันที่นี่หมู่บ้านผาหมีตั้งอยู่ที่ตำบลเวียง พางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

ภูเขาเผ่าอาคาอาศัยอยู่เป็นเวลาอันยาวนานจนมีประวัติศาสตร์มากมายเกี่ยวกับ
หมู่บ้านนี้ บ้านผาหมีนะครับตั้งอยู่บนเขาที่มีความสูงประมาณ หนึ่งพัน เมตรนะคุณผู้ชมครับ

สูงจากระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพัน เมตร
มีอากาศเย็นสบายนะครับมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามตามธรรมชาติ
แล้วก็สภาพอากาศที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เกิดจากฝนที่ตกพรำลงมาทั้งคืน
ทำให้เกิดหมอกหนาคลุมพื้นที่หลายแห่ง
วัดอุณหภูมิได้เนี่ยเขาบอกอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส

แต่ถ้าในช่วงเช้าเช้ามืดเช้าตรู่เลยเนี่ยน่าจะแบบต่ำกว่านั้นน่าจะมีความหนาวกว่านี้นะครับส่วนในช่วงสาย
บอกว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งแล้วก็ยังมีหมอกให้ได้ชมด้วย
ที่สำคัญ มีไก่ย่างเหรอ?

ที่เห็นมันเป็นควันผมแซวเล่นน้องไม่ต้องมาโถเอ้ย
ที่มีที่ต้องไปทานก็คือกาแฟ
กาแฟสดผาหมีเขาบอกว่าอร่อยมาก
ไปทานกันหน่อยนะครับเป็นกาแฟที่มีชื่อเสียง

ที่เขามาเที่ยวชมกันที่นี่ต้องจิบกาแฟยามเช้าของที่นี่
รับรองว่ามันอร่อยแล้วก็ฟิน
ชาติเข้มข้นสดใสซับซ่า
แถมได้เจอกับบรรยากาศที่มันแบบ
หมอกยามเช้าแบบนี้ ใช่นะคะ